คุณกำลังฟัง Extra Time Podcast
เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที
สวัสดีอย่างเป็นทางการตะครับผม

ซึ่ง ผมจะ เออไม่อยากพูดถึงหมั่นไส้เป็นพิเศษนะครับ ไม่อยากพูดถึง
ก็ อาจจะได้ยินเสียงผมน้อยหน่อย ให้พี่บอยพูดเยอะกว่าแล้วกัน ครับ

ก็ผู้จัดการทีมคนนั้นคือคนที่น่าหมั่นไส้ที่สุดณยุคนี้เลยใช้คำนี้ดีกว่า
มันอาจจะไม่ใช่แค่ผมที่เชียร์ลิเวอร์พูลแล้วหมั่นไส้เขา

ไส้เขา โดยเฉพาะตอนนี้น่าจะเป็นแฟนแมนยูไนเต็ด
ใช่ใช่ เพราะว่าในที่เราอัดกันเนี่ยก็คือหลังจากวันที่แมนยูไนเต็ด โดนไป หกเม็ด อืม หก หกเมตร

ถือว่าไม่เขินมากเขาแซวกันในมีม
ถ้าเมื่อก่อนตอนดูบอลเขาจะเรียกอย่างนี้นะจะได้ยินอย่างนี้มากกว่า
ท้าความอีกที อายุครับอายุเป๊ป นะครับ อายุห้าสิบเอ็ดพอดี
จริงๆต้องต้องพูดกันแบบตรงไปตรงมาคือ เลขพวกเนี้ยมันเริ่มหายากแล้ว
จริงมันเริ่มหายากแล้ว

ใช่ ซึ่งผมก็คิดอยู่ว่าเออเราก็อาจจะอาจจะยกเลิกเรื่องของ การลิงก์กับ

อีกสักแบบอาจจะถึงเก้าสิบอาจจะยกเลิกไป นะครับ เริ่ม ยากเริ่มยาก อืม เริ่มยากแล้วเริ่ม ยากแล้ว เออเริ่ม

เขาคือกองกลางที่พรสวรรค์สูง มากๆที่สุดคนหนึ่งของโลกฟุตบอลเลย อ่าใช่ อืม
เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้รับการพูดถึงมากนัก อ่าอ่า
อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยการที่เขาเล่นในตำแหน่งกองกลางแล้วเล่นเป็นเหมือนตัวรับ ค่อนข้างเยอะ
ทำให้แบบเวลาที่คนโฟกัสจะไปโฟกัสที่แบบตัวนักเตะเกมรุกเป็นหลัก อืม
สมัยนั้นนักเตะกองกลางที่เป็นตัวรับแล้วมีชื่อเสียงมักจะเป็นพวกคัตแมนทั้งหลายแหล่
อ่าซึ่งเป๊ปก็ไม่ใช่ฮาร์ดแมน เลยเป๊ปไม่ใช่ฮาร์ดแมน คือคือ
อันนั้นอันนั้นชื่อเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่าใช่ใช่แต่ว่าก็

ก็ไม่ใช่นักเตะที่แบบผมมีชื่อเสียงขนาดนั้นแต่ว่าเป็นตัวแบกอะ

ได้เดินตามความฝันของตัวเองได้อย่างงดงามคนหนึ่งนะครับ

เขาออกจากบ้านเกิดที่เซนปาดรอนะครับซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ในชนบทของคาตาโลเนีย
แล้วก็เพื่อมาฝึกปรือฟุตบอลที่ลามาเซียซึ่งเป็นสถานฝึกฟุตบอลอันลือชื่อของ บาร์เซโลนานะครับ อืม
แม้ว่าเป๊ปจะเป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์ด้านฟุตบอลติดตัวมาตั้งแต่เด็กๆเลยก็ว่าได้
แต่ว่าการมาที่ลามาเซียเนี่ยเป๊ปบอกว่าเขาก็ต้องพยายามทำงานอย่างหนักนะครับ
อีกทั้งตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่ศรัทธาศรัทธาในเรื่องของความพยายาม การทำงานหนักอย่างสม่ำเสมอ อืม
แล้วก็เชื่อมั่นว่ามันจะส่งผลลัพธ์ที่ดีต่อคนคนนั้นอย่างแน่นอน
แล้วก็ด้วยพรสวรรค์ด้านฟุตบอลที่มีติดตัวมาบวกการฝึกซ้อมอัน เขาเรียกว่าไงอย่างเข้มข้นของลามาเซียเนี่ย
นั่นจึงทำให้เป๊ปมีโอกาสได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของบาร์เซโลนาในเวลาต่อมา
นะครับก็เติบโตเป็นระดับขั้นเลยก็ว่าได้ครับก็คือเริ่มจากเด็กฝึกหัดไปเป็นเด็กเก็บบอล
อาจจะมากที่สุดในประวัติศาสตร์ด้วย อืมในแง่ในหลายๆแง่เลยก็ว่าได้นะครับ อืม
เพียงแต่ว่าถ้าเรานับเฉพาะเรื่องของกายภาพรูปร่างต่างๆอะไรเงี้ยต้องบอกว่าเป๊ปไม่ได้เป็นนักเตะที่มีร่างกายแข็งแรงแข็งแกร่งอ่า
ความแข็งแกร่งก็งั้นๆ โซโซครับไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนภูผาแบบที่น่ากลัวเหมือนเวียร่ารอยคีนอะไรเงี้ยครับ อืม
แต่สิ่งที่เป๊ปมีและคนอื่นไม่มี ในสมัยที่เขายังเป็นนักเตะก็คือเรื่องของการเข้าใจเกม
เหมือนมีตาหลังนะพูดง่าย
แล้วก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่เล่นได้อย่างเรียบง่าย
แต่ คนดูก็รู้สึกว่าเหมือนมันจะง่ายนะ
แต่ว่านักเตะที่เล่นด้วยกันเขาจะมองออกว่าการเล่นของเป๊บที่เรียบง่ายเนี่ยแต่มันเล่นยากมาก
โยฮันคอยเขาบอกว่าเขาสนใจสิ่งที่เป็นความสามารถของเป๊ปมากกว่าเรื่องของกายภาพที่มันแก้ไขอะไรไม่ได้
ก็คือการถูกปลูกฝังด้านฟุตบอลโดยปรมาจารย์อย่างโยฮันครอยฟ
ทั้งในเรื่องของความเข้าใจในด้านฟุตบอล
และครอฟก็เหมือนหัวหน้าของเขาตลอดกาล
เป็น Big Boss นั่นเองครับแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจในหลายๆเรื่อง
มี quote คำพูดที่เป๊ปเคยพูดกับโยพูดถึงโยฮันครอยฟ์จำนวนมาก
แต่ผมขอหยิบมาสองโขดก็คือว่า
เป๊ปเคยบอกว่าผมไม่เคยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับฟุตบอลเลย
กระทั่งผมได้รู้จักกับโยฮันครอยฟ์
อันต่อมาก็คือว่าตั้งแต่วันที่ผมได้ร่วมงานกับโยฮันครอยฟ์
โลกใบใหม่ก็ปรากฏแก่หน้าของผม
ใช่อันนี้คือแบบเขาค่อนข้างจะเขาเรียกอะไรให้ความเคารพกับโยฮันครอยฟ์สูงมาก
แล้วก็หนึ่งในคำพูดที่เป๊ปยกย่องเหมือนกัน
โดยเขาบอกว่า โยฮันครอฟเนี่ยเป็นทั้งเจ้านายเป็นทั้งอาจารย์
และเป็นคนที่เปิดหูเปิดตาตัวเขาให้เข้าใจฟุตบอล
ในระดับที่ไกลเกินกว่าที่เขาจะจินตนาการได้ อืม
เป๊ป กวาร์ดิโอล่าเริ่มกลายมาเป็นสมาชิกของบาร์เซโลนาชุดใหญ่
อย่างเต็มตัวในเดือนธันวาคมปี
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านอาจจะ ยังไม่เกิด อืม ยังไม่เกิด
ผมเกิดแล้วแต่ก็ยังไม่รู้ภาษาเท่าไหร่นะครับ

มีนักเตะที่เราจะคุ้นชื่อกันหลายคนจนถึงปัจจุบัน
เช่นอันโดนีซูบิซาเรต้าซึ่งเป็นผู้รักษาประตู
อัลเบิร์ตฟาเร โรนัลคูมัน
อ่าคนนี้น่าจะเคยได้ยินอย่างดี อ๋อ อ่า ไมเคิล ลอดรูฟ ฮาริสโต สตอยคอฟ ชาลบุสเกต

นามสกุล เพราะคนนี้คือพ่อของเซร์คิโอ บุสเกต
ซึ่งตัวของชาวเนี่ยเขาเป็นผู้รักษาประตูสำรอง
เป็นสำรองให้กับซูบิซาเลต้านั่นแหละ
เขาคือซิกิเบกิบริสไตน์
เรียกว่าเป็นรู้จักกับเป๊ปมาตั้งโอ้ไม่รู้จะกี่สิบปีนะฮะหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ผมก็จะสาม
แล้วนะ นานนะครับ

เก้าสิบเอ็ด ถึง เก้าสิบสอง ครับก็เป๊ปก็เริ่มเป็นตัวจริงให้กับบาร์เซโลนา
หลังจากที่ขึ้นมาเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับ

พอหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้าสองก็เป็นตัวจริงแล้ว
แล้วก็นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ
หน้าที่ของเป๊ป ในทีมบาเซโลน่าชุดใหญ่

เขาก็จะต้องฟังสิ่งนี้เพื่อจะ เพื่อจะทำให้เพลงมันไม่ ช้าไปเร็วไป สำคัญมากด้วย
ให้มันให้มันตรงจังหวะของมัน

ถึงแม้จะตีกลองไม่เก่งแต่ก็เป็นมือกลองครับ

ที่ปกป้องแผนเกมรับให้กับทีมบาเซโลนาอีกด้วย
หรือในบางครั้งเขาก็ต้องลงไป cover ในพื้นที่ตำแหน่งของ center back นะครับเพราะว่า อ่าก็ก็
ก็คือถ้ายุคก่อนมันอาจจะไม่ค่อยแต่เดี๋ยวนี้การเล่นแบบนั้น

คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย กองกลางตัวรับเนี่ยจะไม่ได้ลงไปยืน แทน เซนเตอร์นะ อะไร ขนาด นั้น
ถ้าเกิดแบบน้องที่ฟังที่มาดูฟุตบอลตอนหลังเนี่ยอาจจะอาจจะแบบรู้สึกว่าก็เป็นเรื่องปกติ
แต่ยุคนั้นไม่นะครับยุคนั้นกองกลางตัวรับคือกองกลางตัวรับ
จะยืนอยู่แทบจะไม่วิ่งเข้าไปใน ในกรอบเขตโทษตัวเองเลย

เมื่อก่อนทีมฟุตบอลมีลิเบโร่นะครับ

แต่อันนี้ผมผมเพิ่มด้วยกันแล้วก็สาเหตุที่ตำแหน่งลิเบโร่มันหายไป
ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเรื่องของกฎล้ำหน้าเข้ามาด้วย

มันก็ยืนค้ำสุดท้ายไงมันทำให้การเล่นเกม
การการวางของ Fight Trap มันวางไม่ค่อยไม่ค่อย
อันนี้เป็นมุมมองผมนะผมรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้น
ซึ่งจริงๆอะตอนที่ดูบอลตอนที่ที่เราดูบอลตอนที่พี่ดูบอลอะ
ต้องเก่งต้องเก่ง ต้องเก่งมาก ๆถ้า เออแบบ
ถ้าแบบลิเบโลที่ดังในที่เด็กรุ่นใหม่อาจจะ
พอได้ยินก็แบบพวกโรธามาเทอุส รุดกุลิต อะไรอย่างเงี้ย อ่าอ่า อืม โรธา
เทอุสเนี่ย จริงๆด้วยตำแหน่งเขาเป็นเซนเตอร์ป่ะ
จริงๆก็ก็จริงเขาเล่นได้หมดนะ อืม

อันนี้กลับมาเรื่องของเป๊ปนะครับก็คือว่า
เซโลนาเนี่ย ความสำคัญของเป๊ปก็คือเขาเก่งเกินอายุมาก ๆเก่งแค่แบบอายุแบบยี่สิบต้นๆแต่แบบอืม
แล้วตัวของเป๊ปก็ได้กลายเป็นพิมพ์เขียวในการสร้างผู้เล่นในแบบฉบับ
สไตล์ที่แบบเหมือนนักเตะที่มีความสูงประมาณแบบเป๊ปแบบในเวลาต่อมา
เดี๋ยวจะอธิบายนะครับว่าไอ้ตำแหน่งการสร้างพิมพ์เขียวมันคืออะไรนะครับ
อันนี้เราก็ขอพูดถึงเรื่องของตัวของเป๊กอีกนิดนึงก็คือว่า
เราเนี่ยครับ มาฝึกทักษะในแบบเดียวกับที่เป๊ปเคยฝึก
โดยนักเตะที่ว่านี้ก็คือนักเตะที่เรารู้จักกันดีในเวลาต่อมาก็คือ
แต่ว่าด้วยทั้งสามคนเนี่ยรูปร่างจะไม่ได้สูงมาก
ก็เลยถูกจับมาเล่นเหมือนตำแหน่งเป็น เพลย์เมคเกอร์ในด้านเกมรับในลักษณะแบบเดียวกับเป๊ป
แต่ว่าจะมีหนึ่งคนที่แตกต่างจากชาวบ้านนิดนึงก็คือ

โดยตัวของเซคิโอบุสเกตเนี่ยจะค่อนข้างสูง

แต่ว่าด้วยความที่เขาก็ เหมาะสมกับการฝึกในตำแหน่งของเป๊ป
ก็เลยถูกร่นมาเป็นตำแหน่งที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนี้
ผ่าเหล่าที่สุดในบรรดาในบรรดาพิมพ์เขียวของเป๊ปนะครับ

สูงกว่าอายุตัวเองหลายช่วงตัว
โดยในตอนที่เป๊ปอายุแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับเขาแสดงความเป็นผู้นำในห้องแต่งตัว
ทั้งที่ในเวลานั้นทีมมีนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์แบบซูบิซาเรต้าโรนัลคูมัน ฮาริสโตซอยคอฟอะไรเหล่านี้
ก็ถือว่า เป๊ปก็ถือว่าแสดงความเป็นกัปตันมินิตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยทีเดียวนะครับ
มีเรื่องให้ยกตัวอย่างครับในเวลาที่คับขันครับเป๊ปเป็นคนหนึ่งที่มีสมาธิต่อเกมอย่าง สูงมากๆ อืม
เขาเป็นคนที่ไม่หวั่นไหวกับสิ่งที่จะไม่เป็นไปตามที่บาร์เซโลนาคิด นะครับ อืม
ซามพ์โดเรียตอนนั้นเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ แม้ว่าจะเป็นเกมนัดชิงแล้วก็ตัวเขาก็อายุน้อย
แต่เป๊ปก็มีความมุ่งมั่นเหนือใครนะครับเขาสามารถรับมือได้ โดยปราศจากความหวาดกลัว
ในเวลานั้นเป๊ปจะต้องเผชิญหน้ากับสุดยอดสองกองหน้าชาวอิตาลีที่มีชื่อว่า
แต่เป๊ปก็สามารถที่จะเอาทั้งสองสองคนนี้อยู่อยู่หมัดเลย ก่อนที่ในท้ายที่สุดบาร์เซโลนาจะเอาชนะ อืม
แล้วด้วยความสามารถของเป๊ปที่เล่ามาครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในและนอกสนาม
เรื่องของฟุตบอลไม่ใช่เรื่องของฟุตบอลจึงทำให้โยฮันครอยฟ์ไว้วางใจเป๊ปในแทบทุกเรื่อง
นะครับเพราะว่าเป๊กเป็นผู้เล่นคนเดียวและอาจจะเป็นผู้เล่นที่เข้าใจ สิ่งที่เป็นแนวคิดองค์รวมของโยฮันครอยฟ์จนหมด อ่า
เป็นคนที่เข้าใจนวัตกรรมด้านฟุตบอลของโยฮันครอฟเป็นอย่างดี
นะครับ แล้วก็เป๊ปก็เป็นคนที่กระหายที่จะเรียนรู้ในทุกวินาที อืม
นั่นจึงทำให้เป๊ปเป็นคนที่เข้าใจความสลับซับซ้อนในทุกมิติของโลกฟุตบอล
จนตอนนี้มันก็เป็นประจักษ์พยานอีกหนึ่งอย่างที่เราเห็นได้ว่าเป๊ปเขาเป็นคนที่เข้าใจฟุตบอลอย่างถ่องแท้ โดยแท้จริง
คือลำพังถ้าเป็นแค่เป็นผู้เล่นเราก็เข้าใจแหละว่าเป็นผู้เล่นที่เก่งมาก
นะครับแล้วก็นวัตกรรมในสนามของเป๊ปมันเปลี่ยนไปทุกปีด้วยนะ
ตอนเป๊ปคุมบาเยิร์นเป็นอีกแบบนึงคุมบาร์ซ่าเป็นอีกแบบนึงคุมแมนซิตี้เป็นอีกแบบนึงนะครับจะเห็นได้ชัด นะครับ
ในอีกด้านหนึ่งครับนอกจากที่เป๊ปจะเป็นผู้เล่นของบาร์เซโลนาแล้ว
แล้วก็เขาก็เป็นคนหนึ่งที่ภาคภูมิใจความเป็นชาวกาตาลันโดยกำเนิดนะครับ อืม
ในวันที่พลพรรคบาร์เซโลนาเดินทางไปยังปราซาแซนเยอมา พร้อมกับถ้วยยูโรเปียนคัพ อืม
เป๊ปก็ชูมันพร้อมกับตะโกนอย่างกึกก้องด้วยคำว่าแชมป์นี้เพื่อพลเมืองชาวคาตาโลเนีย นะครับ อืมอืม
ได้ใจกันไปเต็ม สุดยอดมากครับ
หลังจากนั้นครับความสำเร็จของเป๊ปในสีเสื้อบาเซลน่า
นับตั้งแต่เลื่อนชั้นมาเป็นนักเตะอาชีพนะครับก็สามารถกวาดแชมป์ลาลิก้าได้อย่างต่อเนื่องสี่สมัยซ้อน
จากปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ก่อนที่จะมาได้อีกสองสมัยในฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถึงเก้าแปด และ เก้าแปดถึงเก้าสิบเก้า นะครับ อืม อืม
อันนี้จะเห็นรอยต่อแล้วว่าหลังจากนั้นคือยุคของที่ฟิโก้หายไปแล้วบาร์เซโลนาก็เริ่มดิ่งลงนะครับ
นอกจากนี้ยังมีความสำเร็จที่เป็นความสำเร็จครั้งครั้งสำคัญของเป๊ปก็ว่าได้นะครับ ก็คือการคว้าเหรียญทองโอลิมปิกในปี หนึ่งพัน อืม
โดยโอลิมปิกครั้งนั้นเป็นการจัดที่เมืองบาเซโลนาด้วย
โดยที่การแข่งขันในนัดชิงชนะเลิศของโอลิมปิกฟุตบอลชายเหรียญทอง
ก็คือแข่งที่คัมนู

เป็นปีที่มีอะไรที่น่าจดจำมากครับในกีฬาโอลิมปิกปีนี้
อันนี้ขอนอกเรื่องก็คือบาสเกตบอลบาสเกตบอล ที่เป็นชิงเหรียญทองปีนั้นน่ะ
คือทีมชาติสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาส่งผู้เล่นระดับ Dream Team มาแข่งเพื่อเอาเหรียญทองเลย
เขาจะให้แบบผู้เล่นที่แบบอยู่ในมหาวิทยาลัยอะไรอย่างนี้มาแข่งเท่านั้น
แต่ปีเก้าสองเป็นปีแรกที่เหมือนปลดล็อก ทางสหรัฐอเมริกาเลยจัดเต็มเลย
ทุกคนที่เรียกว่าเก่งที่สุดอะอยู่ใน Dream Team ชุดนั้นหมดเลย
อันนี้กลับมาที่เรื่องของฟุตบอลนะครับ
สำหรับขุมกำลังที่โดดเด่นในทีมชาติสเปนของชุดโอลิมปิกนะครับ
ประกอบไปด้วยตัวของเป๊กเอง อืม
อย่างไรก็ตามครับสองปีต่อมาในปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ครับ
อีกทั้งเรายังขาดการเตรียมการที่ดี
และความพ่ายแพ้ในวันนั้นเป็นสิ่งที่เป๊กบอกว่าเขาจะไม่มีวันลืม
จนเป็นมูลเหตุสำคัญครับที่ทำให้เป๊ปให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษในเรื่องของการเตรียมตัว
แล้วสิ่งนี้ก็ลากยาวมาจนถึงการเป็นผู้จัดการทีมในทุกสโมสรที่เป๊ปทำงานให้

จากนั้นในฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าหก ถึง หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ เป็นฤดูกาลที่เซอร์บ๊อบบี้ ร็อบสัน
เนื่องจากพวกเขาทั้งสองคนอายุก็ไม่ได้ห่างกันมากนัก

ไล่เลี่ยกันแล้วก็พวกเขามีความสนใจหายใจเข้าออกเป็นฟุตบอลเหมือนกัน อืม
แล้วก็มีความเข้าใจเรื่องแท็กติกเป็นอย่างดีเหมือนกันด้วย
ก่อนที่ในเวลาต่อมาเราก็จะทราบว่าทั้งสองคนคือสุดยอดผู้จัดการทีมของโลกใบนี้ อ่า

พอเปลี่ยนผ่านจากเซอร์บ๊อบบี้รับสันครับไปเป็นหลุยส์ฟานฮาวหรืออาจารย์หลุยที่แฟนแมนยูเต็ดรู้จักกันดีนะครับ
อาจารย์หลุยส์ก็ยังมีความมั่นใจแล้วก็ไว้ใจในตัวของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเป็นอย่างมาก อืม
นั่นจึงทำให้ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปด เป๊ปได้เป็นกัปตันทีมบาร์เซโลนาอย่างเป็นทางการ
นะครับโดยที่เป๊กเป็นคนที่เหมาะสมที่จะเป็นผู้นำจริงเพราะว่าเขาเป็นผู้นำทั้งในและนอกสนาม
อันนี้นอกเรื่องนิดนึงก็คือจริงแล้วอาจารย์หลุยส์ฟานฮาวเนี่ยกับตัวของโยฮันครอยฟ์เนี่ยเขามีมุมมองทางฟุตบอลที่แตกต่างกันนะ
เหรอ เขาขบเหลี่ยมกันเขาจริงๆถ้าพูดกันง่ายๆคือเขาไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ นะครับอืมอืมอืม
จากนั้นครับหลังสิ้นสุดฤดูกาล สองพัน ถึง สองพันหนึ่ง นะครับเป๊ปได้ทำในสิ่งที่ใครหลายคนต้องแปลกใจ
เพราะตัวของเป๊ปตัดสินใจออกจากทีมบาร์เซโลนาเพื่อไปร่วมทีมเบรชาในเกาโชเซเรีย
และโลกฟุตบอลกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างไม่มีวันหวนคืนมา
แต่เอาเข้าจริงแล้วในวันที่เป๊กขึ้นมาเป็นเฮชโค้ชของบาเซโลนาชุดใหญ่ในปี
สองพันแปด กลับกลายเป็นว่าฟุตบอลของ เป๊ป กวาร์ดิโอล่าที่เป็นฟุตบอลอันชาญฉลาดที่ว่านี้ อืม
กลับเป็นฟุตบอลที่ไม่มีวันและก็ไม่เคยตกยุคมาก่อนเลย
ตรงกันข้ามครับฟุตบอลของเป๊ปแล้วก็มีความกลิ่นอายของโยฮันครอยฟ์เนี่ยมันกลับสง่างามเป็นอย่างมาก อืม
ฟุตบอลของเป๊ปมีความสลับซับซ้อนทำให้บาร์เซโลนาประสบความสำเร็จทุกด้าน
ไม่ว่าจะเป็นการคว้าแชมป์ทุกรายการของโลกใบนี้ ตอนที่เป๊ปคุมบาร์เซโลนานะครับ
แล้วก็ฐานแฟนคลับก็เพิ่มสูงขึ้นทุก คนอยากจะเป็นแฟนบอลของบาร์เซโลนากันทั้งอืม
โดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ที่ดูฟุตบอล

หนึ่งของนักเตะที่เติบโตมาจากลามาเซีย ก็ในยุคของเป๊ปก็ถือว่ามีหลาย

พุ่งขึ้นมา แล้วก็เป็นที่

แต่ว่ามันมันโด่งดังที่ในมือเป๊ปใช้คำ นี้ดีกว่า อ่าใช่ใช่ใช่ค่อนข้าง ชัดเจน ใช่ โดยเฉพาะของเลโอเนลเมสซี่ นะครับซึ่งเมสซี่เราก็เคยเล่าไปแล้ว ใน episode ที่สามสิบ นะครับแล้วก็หลายคนอาจจะไม่ทราบก็คือ นะครับ
episode ที่ห้าสิบเอ็ดจะจบลงเท่านี้

มูรินโญ่ตอนเดียวเนี่ยผมว่ามันอาจจะทำตัวเป๊ปตอนเดียวเนี่ยมันมัน

ใครที่เป็นแฟนเป๊บก็ รอติดตามภาคต่อไป

เครดิตไปตอนภาคต่อ นะครับ

ไม่ต้องพูดถึงเป๊ปแล้ว ดีเหมือนกันผมไม่อยากพูดถึงเขา
เป็น episode ที่เราอัดได้สั้นมากครับ เออ
Episode ที่ผมพูดน้อยด้วยมากมากเลยหมั่นไส้ หมั่นไส้
ยังมีความหมั่นไส้อยู่ลึกว่าเขาเก่งเกิน
แต่คือที่หมั่นไส้นี่ไม่ได้เกลียดจงเกลียดจงชังแต่ว่าเขาเก่งอะ
เขาเก่งจริงแล้วเขาไม่ได้วางแผนเฉพาะในสนาม
ถ้าพูดกันตรงๆทุกที่เขาเป็นเจ้าของลีกนั้นๆตลอดเลยนะ
ใช่เรื่องจริงผมเพิ่งกลับไปนั่งคิดอยู่เรื่องหนึ่งครับก็คือเรื่องของผู้รักษาประตู อืม
แต่วันที่เป๊ปมาปุ๊บโจฮัทถูกขายทิ้งทันที

ผู้รักษาประตูทุกคนบนโลกใบนี้ต้องเล่นเท้า

ใช่ แล้วเหมือนเหมือนเป๊ปก็เป็นคนนำเทรนด์นะครับ อืม อืม เออใช่ใช่

เราคิดดูว่าหลังจากนั้นโจฮาร์ดก็หายไปเลย หายไปเลย

ไปอยู่อ่าตอนที่เป๊ปมาปีแรกครับถูกปล่อยยืมไปที่โตริโน่
นั้นประตูมือหนึ่งทีมชาติอังกฤษนะครับ

ยุคนั้น โดนเป๊ปขายกระซวกครับ
เพราะว่าเขามองแล้วว่าโจฮาร์ดเล่นฟุตบอลสไตล์เขาไม่ได้
อืม อืม ใช่ครับ

อี พี ที่ห้าสิบสอง ยังไงครับ ครับ
เป็นคนที่มีความเกี่ยวข้องกับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเหมือนกัน อ่า
เป็นคนที่ เป็นหนึ่งในลูกศิษย์

แล้วก็ตอนนี้เขาเป็นเจ้านายใหญ่ เหมือนกัน อืม

ซึ่งเป็นคือเจอเก้นคล็อปนั่นเอง
ครับผม นะครับ
โอเคเพราะฉะนั้นก็ สปอยหมดใช่ไหม

โอเคเหลือแค่โปรเจกต์พิเศษที่ว่าไม่ได้สปอย
หรือเราจะ spoil เป็น episode ไหนดี นิดนึงนิดนึงก็ได้

ซึ่งต้อนรับกับกระแสอะไรสักอย่างที่ทุกคนน่าจะ จบ

ทุกคนรู้หมดแล้วทุกคนเดาได้ทุกอย่าง

ลีกอะไรกันโอเคนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามว่า
หรือ exercise ของเรายังไงเพิ่มเติมนะครับก็เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวไว้ใกล้ๆเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่ง อาจจะเป็น episode หน้าอาจจะเริ่ม ครับ เห็นภาพกว่านี้แล้ว
ก็รอดูปกง่ายๆแต่ไม่ต้องเข้ามาฟังดูปกเห็นก็รู้แล้ว

สำหรับผู้ชายคนนี้ คุยกันสามชั่วโมงก็ไม่จบ

ก็เดี๋ยวเราค่อยกลับมาพูดถึงเขาใน ภาพต่อไปของกวาดิโอล่า
จะเป็นตัวเลขไหนเดี๋ยว ค่อยมาว่ากันอีกที

พวกเราได้ทุกวันเสาร์บ่ายสองโมง นะครับเหมือนเดิมช่วงนี้บอลกลับมาเตะแล้วก็ฟังเราแล้วก็ดูบอลกันไปนะครับแล้วก็ฟังได้ทุกช่องทางเหมือนเดิมนะครับครับ
ก็ยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วย
ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะเท่านี้นะพี่บอย ครับผมยังไงลาไปก่อนครับสวัสดี ครับผม
Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบ
ภายใน เก้าสิบ นาที